เหตุการณ์จะเกิดจากอาการหึง นี่เหมือนกันค่ะ ใช่
คุณผู้ชมหึงโหดนะคะคือผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
กับผู้หญิงเขาเลิกรากันแล้ว
เป็นอดีตของกันและกันนะคะปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ย
ไปมีเพื่อนชายคนสนิทคนใหม่แล้วฝ่ายผู้ชายซึ่งเป็นอดีตแฟนเนี่ย
เลิกราแต่ไม่เลิกรักค่ะตามอยู่นั่นแหละค่ะ
เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้
แล้วคุณเห็นไหมคะเดี๋ยวเผชิญหน้ากันเผชิญหน้ากันประจันหน้ากัน
ถอยกันแบบนี้ถอยกันไปจนกระทั่งหลุดจากเฟรมกล้อง

ส่วนผู้ชายที่นั่งมาด้วยเนี่ยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านายสุจินทัพทิมศรีอายุสามสิบสามปีนะคะ
ก็ให้นายสุจินเนี่ยวิ่งหนีเข้าป่าข้างทางนะฮะ
ไปเก้านัดนะคะแล้วขับรถไล่ตามรถฝ่ายหญิงไปด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวันแสกคุณผู้ชมเห็นนะคะ
กล้องวงจรปิดสักประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
ในซอยมิตรบ้านกลางหมู่ที่สองตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองปฐุมธานี
ใกล้กรุงเทพด้วยนายสุจินคนเจ็บเนี่ย
ถูกยิงไปที่ไหนบ้างเคราะห์ดีนะคะไอ้เก้านัดที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
สาดกระสุนเข้าไปเนี่ยมันไม่ไปโดนจุดตายหรือว่าจุดสำคัญ
สามนัดโดนที่ไหนบ้างโดนที่หัวไหล่ขวาทะลุหลังนายสุจินค่ะ
ข้อมือขวาแล้วก็เท้าขวานะคะกู้ภัยต้องรีบไปช่วยเหลือ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวนายสุจินเนี่ย

ที่เกิดเหตุตำรวจไปพบปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมตกอยู่เก้าปลอก

ร้านทำท่อไอเสียที่อยู่ใกล้เคียง

แล้วตอนนั้นรถของผู้หญิงนะฮะไปไปไง

แล้วรถของคนร้ายคนร้ายขับตามผู้หญิงไป

คนเจ็บวิ่งเข้าไปข้างในผมดูว่าตายแล้วสักพัก
เดินแบบเดินแบบแขนห้อยมาเลยครับเดินออกมาจากอู่ ครับ
คือผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้

เขาว่าไงฮะเขายังเล่าได้นะ
เขาบอกว่าคนก่อเหตุเป็นแฟนเก่าผู้หญิง
ตนเองนั่งรถมาด้วย
แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าความสัมพันธ์
ของนายสุจินกับแฟนมือ
ปืนเนี่ยอดีตแฟนมือปืนเนี่ยเขามีความสัมพันธ์อะไรกัน
เลิกกันขาดแล้ว
หรือเพิ่งเลิกหรือแค่ทะเลาะกันก็ไม่รู้ ค่ะ
นะฮะพันธุ์ตำรวจเอกชาติพัฒน์ พิเนธบูรณะ
ผู้กำกับสพสวนพริกไทยปฐุมธานีนะคะ
บอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตามกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไล่ล่าไล่ล่ามือปืนรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
มูลเหตุก็ หึงหวงอะ นะคะ อืม ครับ ก็พอจะดูลำดับจากเหตุการณ์กันได้ อืม นะครับ ค่ะ